ทีนี้คุณผู้ชมคือการระบาดระลอกใหม่ของโควิดสิบเก้า

พฤหัสบดีที่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นโควิดสิบเก้า

คืออัตราการเกิดอัตราการแพร่ระบาดมันรวดเร็วมากนะคะ

อย่างกรณีที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะมันเป็นเรื่องราวที่โอฟังแล้วก็เห็นใจเขาเหมือนกันนะ

ใช่เนี่ยค่ะมีแม่ค้าร้านขายของชำคนหนึ่งเอามาโพสต์เล่าเรื่องราว
แล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะคะสำหรับต้นเรื่อง
เขาเล่าบอกว่าเมื่อเย็นมีพม่าจริงตอนนี้เขาเรียกเมียนมาแล้วนะ
เขาใช้คำเดิมก็คือพม่าเขาเรียกชื่อกันใหม่แล้วเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เมื่อเย็นมีพม่ามาซื้อของที่ร้านนางหมายถึงพม่าคนนั้นน่ะ
ยืนมองเราพักหนึ่งแล้วก็ถามว่าพี่ขายให้ผมไหม อ่านี่
ผู้ชายชาวเมียนมานะมาซื้อแต่ว่าเขาใช้สัพพนามมะนางนะคะ
นางมองเราพักหนึ่งแล้วถามว่าพี่ขายให้ผมไหม
หมายถึงเจ้าของร้านขายของชำก็บอกไปว่าขายจ้า
นางไม่เลือกของนะชี้ให้เราหยิบใส่ถุงแล้วจ่ายตังค์
นั่งถามว่ามีแอลกอฮอล์ไหมผมขอล้างมือหน่อย
เราก็หยิบให้นางล้างถึงเวลาจ่ายตังค์นางยื่นจ่ายเงิน
แล้วยื่นจ่ายเงินไกลมาก เจ้าของร้านเนี่ยต้องก้องหยิบชนิดที่ว่าปวดหลังอะค่ะ
พอยื่นไกลมาก ไม่เข้าใกล้เลยอะคือแรงงานชาวเมียนมาคนนี้แล้วเป็น ไม่เข้าใกล้กันเลยอะ
เป็นคนที่มาซื้อของเนี่ยเขาก็มีจิตสาธารณะแล้วก็มีจิตสำนึกไง
ไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่อยากหยิบของในร้านก็เลือกเลือกเลือก
ให้เจ้าของร้านหยิบให้ใส่ถุงให้แบบนี้นะคะ
เจ้าของร้านเล่าต่อบอกว่าถึงเวลาจ่ายเงินนะนางยื่นเงินจ่ายไกลมาก
ก้มหยิบสะปวดหลังเลยก่อนเดินออกจากร้านนางหันมายิ้มแล้วบอกว่า
ขอบคุณครับที่ขายให้ผมแฮชแท็กเรานี่ทั้งจุกทั้งสงสาร
แฮชแท็กคนเราเนอะมีชั่วมีดีปะปนกันไปแฮชแท็กดูแลตัวเองด้วยนะคะ
แล้วมันจะผ่านไปเหมือนที่มันเคยผ่านมา
คุณดูคนแชร์ดิห้าหมื่นอะณวันนี้จะแชร์เยอะแล้วจุกไหมจุกมาก
แล้วโพสต์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเม้นต่อพี่เบิร์ตปุ้ย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะไปกินก๋วยเตี๋ยวระหว่างที่เขากินก๋วเตี๋ย
มีพม่าคนหนึ่งไปยืนอยู่หน้าร้านตั้งแต่เขาสั่งจนเขากินเสร็จ
พม่าคนนั้นไม่เข้ามาในร้านนะฮะแต่เขาใส่แมส
ด้วยความเอกใจถามว่าทำอะไรอะน้องทำงานที่นี่เหรอ
เขาก็บอกว่าผมทำงานที่โกดังแถวนี้ครับโกดังปิด
เจ้านายไม่มาส่งข้าวผมหลายวันแล้วก็เลยถามกลับว่ามีบัตรไหม
เขาก็ยื่นมาเขามีบัตรเจ็ดใบที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้ในโพสต์นี้เขาคอมเมนต์เอาไว้
ก็ถามต่อว่าทำไมมันเยอะจังเขาบอกว่าของคนอื่นด้วยครับ
กระดังเดียวกันทุกคนไม่ได้กลับพม่าตั้งแต่เดือนมกรา

หมายถึงคนที่โพสต์เขาบอกว่าเราก็เอามาดูเออเขาต่ออายุแล้ว
เจ้านายเนี่ยไม่ส่งข้าวมาสองวันเขาหิว
เขาก็เลยถามต่อผู้หญิงเขาถามต่อว่าแล้วตรวจโควิดหรือยัง
เขาบอกว่ามีสาธารณสุขไปตรวจแล้วแล้วเขาก็เอาใบที่ตรวจให้ดูด้วยนะ
นะฮะผู้หญิงคนนี้ถามต่อเอ้าทำไมไม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวล่ะ
เขาบอกว่าไปซื้อข้าวซื้อน้ำหลายล้านเขาไล่ไม่ขายให้
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาพูดไม่ออก คือพม่าเขาหิวมากแต่ไม่มีใครขายให้เขาเลย
ก็สองวันอะ อ่าผู้หญิงคนนี้ก็เลยลุกไปบอกเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ไปคุยเสร็จสับปุ๊บเจ้าของร้านก็เลยทำให้สิบสี่ชุด
ให้น้ำมาสามแพ็คพม่าก็เลยเอาเพื่อนเนี่ยปั่นจักรยานมาเอาของ
เจ้าของคิดเงินแค่เจ็ดชุดแล้วเจ้าของร้านบอกกับพม่าว่า
ครั้งหน้าไม่ต้องลำบากมาก็ได้โทรมาสั่งเดี๋ยวให้เด็กเนี่ย
ไปส่งที่หน้าโกดังแล้วกัน สิ่งที่เห็นคือพม่าคนนั้นร้องไห้เลย
ยืนร้องไห้อยู่หน้าร้านแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ร้องไห้ตามไปด้วย
แล้วพม่าพูดมาคำนึงผมป้องกันตลอดครับแล้วผมก็ไม่ได้เป็นโควิดด้วย

ไม่ว่าไม่ว่าเชื้อชาติไหนชนชาติไหนไม่มีใครอยากเป็น

ต้องขออภัยด้วยนะชาวเมียนมาที่ชมไทยรัฐทีวีอยู่
ที่เราอ่านแล้วใช้คำว่าพม่าเมื่อกี้เราอ่านตามที่เขาโพสต์นะฮะ

อันนี้เป็นข้อได้จริงที่เราต้องอ่านตามตามที่เขาโพสต์
มันเป็นชื่อเก่าของเขาแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อกันแล้ว
ตอนแรกเป็นพม่าเมียนมาแล้วก็กลายเป็นเมียนมา
คือแบบนี้ละกันเขาเป็นคนเหมือนกันนะ
เขามีชีวิตจิตใจเขาอาจจะเข้ามาผิดหรือถูกก็ตามที

สาวชาวโรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กระบายความรู้สึกฝากถึงคนไทยทั้งชาติ

กลายเป็นคลิปนี้เชิญค่ะ หนูอยากจะบอกว่าเวลานี้พี่ๆดาวค

แล้วเนี่ยเรื่องของจิตสำนึกต่อสังคมเนี่ย

ที่ทำเรื่องแล้วกลายเป็นแบบเห็นไหมเดือดร้อนกันทั่วเลย

คือตอนนี้ก็เข้าใจล่ะเขาโกรธก็โมโห

ชอบหาคนผิดพอเกิดขึ้นแล้วชอบหาคนผิดก่อนนะครับ
แต่ลองนึกดูนะฮะนี่ผมไม่ได้เข้าข้างใครหรือยังไงนะ
ถ้าเราไม่มีแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะไม่ว่าชาติไหนนะ
ในประเทศไทยนะหลายธุรกิจลำบากครับ